น้องบอสซัมเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นสาวสองนะคุณสวยมากนะคะ
คือตัวน้องบอสซัมเองเนี่ยกำลังจะมีหนังที่เวียดนาม
แต่พอถามถึงเรื่องหัวใจของสองสาวจะว่ายังไงไปอัปเดตกันหน่อยค่ะ
ก็มีแบบคนคุยค่ะ เป็นคนในวงการหนุ่มหล่ออะไรอย่างนี้ไหมคะ ไม่ค่ะ
ค่ะเป็นข้างนอกค่ะ ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกกับแฟน ใช่ เลิกกับแฟน สาเหตุนะคะ เจ้าชู้ ไม่เราหรือเปล่าเจ้าชู้เฮ้ยไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะเพิ่งเลิกไปอะไรอย่างงี้ไม่ไม่มีคนคุยพี่แจ๊คมีไหม
ไม่มีค่ะโสดทำงาน ไม่เชื่อหรอกสวยขนาดนี้ วาเลนไทน์ที่แบบ Black Valentine ก็เป็นวาเลนไทน์ที่

ว่าน้องบอสซัมเนี่ยโสดส่วนน้องข้าวก็มีคนคุยอยู่นะคะ
ส่วนพี่แจ๊คของเรานี่ยังไงโดนถามตลอดเลย
ต้องใช้ฉายาของคุณอ้ำแทนแล้วนะ ยังไง

เพราะว่าตอนนี้แม่อ้ำเขานะมีหัวจงหัวใจเป็นสีชมพูแล้วตอนนี้